จะมีนักเตะคนไหนลีลาเด็ดมั่งไปติดตามได้กับสเต็ปโต๊ะเล็กค่ะ
แต่ละทีมจะโชว์ลีลาได้เจ๋งขนาดไหน เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
แรกกับทีมสิงห์คลองเตยการท่าเรือ ที่ต้องยกพลบุกไปเยือนทีมโตเล็กเด็กร่มเกล้ามเกษมบัณฑิต
สเต็ปนี้ชัยวัฒน์ส่งให้เทียโก้ เทียโก้ล็อกหลบผ่านไปได้หนึ่งเลี้ยงไปต่อดึงบอลหลบผ่านไปสองซัดเต็มๆติดด่านสามอย่างน่าเสียดาย
จังหวะนี้ไรอันส่งให้บรูโน่ บรูโน่จ่ายยาวมาให้อนันต์วัฒน์อนันต์วัฒน์เลี้ยงจี้โยกหลบสับกระยิกโดนบล็อกซะนี่
เปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรห้องเย็นท่าข้าม ลูกนี้ผู้การโด่งดัง
ขว้างบอลยาวมาให้ณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์เก็บบอลลงเจอรุมสองหมุนตัวหลบผ่านไปได้สบายๆเลยล่ะค่ะ
สเต็ปสุดท้ายกับทีมกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีที่ผลงานดีต่อเนื่องชนะมา ห้า นัด
และนัดนี้ชนะเป็นนัดที่ หก ติดต่อกัน ในการเจอโต๊ะเล็กไฮเวย์กรมทางหลวง
สเต็ปนี้เอกพงศ์เปิดมาให้พรเทพ พรเทพพักบอลลงกระดกบอลข้ามไปได้
กระชากไปต่อเจอขวางพลิกตัวหลบพริ้วจริงๆ